ส่วนที่สมุทรปราการนะครับมีหนุ่มเมียนมาคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
เขาก็พยายามที่จะไปเคลียร์กับภรรยา นะฮะเพราะว่าภรรยาเนี่ย ค่ะ
จับได้ว่าเขาแอบนอกใจนะฮะเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาทะเลาะกัน
ภรรยาใช้มีดแทงเสียชีวิตนะฮะ อ้าวตายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
กล้องวงจรปิดนี่ฮะในจุดเกิดเหตุจับเอาไว้ได้นะครับ
ภาพเหตุการณ์ขณะที่เพื่อนคนงานยืนทำงานอยู่อีกฝั่งนะฮะ
เพื่อนคนงานนะครับจะมีเสียงผู้ตายกับแฟนสาว
เสียงเหมือนทะเลาะกันนะครับแล้วฝ่ายหญิงก็ใช้มีดแทงใส่ฝ่ายชายนะฮะ
แล้วนี่ฮะเขาก็ต้องเข้าไปช่วยกันนะครับ
คนที่อยู่ที่ทำงานก็ตกใจวิ่งไปดูเห็นฝ่ายชายล้มฟุบไป
ช่วยกันหามออกมาด้านหน้าโรงงานโทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
สักพักพอกู้ภัยมาเนี่ยพยายามช่วยช่วยไม่ทันนะครับ
นี่เป็นจุดด้านในโรงงานนะฮะที่เขาเห็นฝ่ายหญิงเนี่ย
แทงใส่ฝ่ายชายเข้าไปนะครับ ก็หามมาด้านหน้านะครับ
โทรเรียกกู้ภัยแต่ว่ากู้ภัยมาถึงก็เสียชีวิตซะแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ครับที่โรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอ
ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ
ที่เป็นด้านหน้าโรงงานนะฮะจะเห็นว่า ภรรยาเนี่ย
พอก่อเหตุแล้วแทงแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นสามีล้มฟุบตรงนี้
ก็เข่าอ่อนซุดนั่งกองลงไปเลยเหมือนกัน นี่ครับโอ้โห ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับชื่อนายมิวมิน นายมิวมินนายนะครับ
อายุยี่สิบหกปีนะครับ ถูกแทงเนี่ยบาดแผลเข้าราวนมซ้ายหนึ่งแผล
หน้าอกขวาหนึ่งแผลและที่คออีกหนึ่งแผลนะครับสพสำโรงใต้นะครับ
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ หลักฐานเนี่ยนะฮะก็คือมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มนะครับ
ตกอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วเลือดเนี่ยก็หยดเป็นจุดเลยนะฮะ
ตั้งแต่จุดที่ผู้ตายทำงานแล้วก็ไปเจอโทรศัพท์มือถือผู้ตายเนี่ย
ตกอยู่ด้วยนะครับคนก่อเหตุคือนางซานซานละอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน เป็นภรรยาของผู้ตายนะครับ
นี่ฮะก็ยังตกใจอยู่นะครับ เธอบอกว่าเพื่อนคนงานเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยต้องพาไปทำแผลก่อนนะฮะแล้วเธอบอกว่าเห็นร่างแฟนแล้วก็เข่าสุดครับ
ร้องไห้เสียใจอย่างหนักครับตำรวจคุมตัวไปสอบสวนนะครับ
เธอบอกว่าเธอกับแฟนเนี่ยก็คือผู้ตายเนี่ยในมิวเนี่ย
อยู่ด้วยกันมาประมาณหนึ่งปีแล้วแล้วก็ทำงานที่เดียวกันด้วยนะ
แต่เธอเนี่ยสงสัยว่าแฟนนุ่มของเธอเนี่ยจะแอบไปคบหากับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
นะก็ตามจับจนได้นี่เธออ้างนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายไม่มีสิทธิแจ้งแล้วนะครับเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
มิวแฟนนุ่มทำงานอยู่ก็เลยเดินเข้าไปหาไปคุยนะครับ
แต่ในมิวเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยไม่ยอมคุยด้วยก็เลยมีปากเสียงกัน
แล้วเธอที่พยายามไปเคลียร์เนี่ยพกมีดไปด้วย
เธอบอกว่าเธอก็โมโหนะฮะที่ในมิวไม่ยอมคุยด้วย
เลยเอามีดแทงใส่ไปหลายครั้ง แล้วเพื่อนก็เห็นก็มาห้าม
แล้วก็หามในมิวออกไปนะครับเรียกกู้ภัยมาช่วยแต่ก็ไม่ทันแล้ว
สาเหตุเธอก็ยืนยันนะฮะที่เธอกล่าวอ้างนะทำไปเพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ย
ขอเลิกกับเธอเนื่องจากมีผู้หญิงคนใหม่ เพื่อนร่วมงานนะครับ
บอกว่านั่งทำงานอยู่เห็นผู้ก่อเหตุเดินมาหาผู้ตาย
ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นว่าเป็นแฟนกัน
สักพักได้ยินเสียงเออะโวยวายตะโกนเรียกเพื่อนให้เข้าไปห้าม
แล้วก็แยกย้ายกันออกมานะครับแต่ว่าผู้ตายเนี่ย
คือเหมือนกับเขาเดินออกมายืนนิดนึงนะตอนนั้นคงถูกแทงไปแล้ว
พอเดินมายืนนิดนึงก็ล้มลงหมดสติไปเลยครับ
แล้วเห็นเห็นตอนที่เขาทะเลาะกันไหม มีแค่เขาตบไหล่กันเฉย
นึกว่าเขาหยอกกัน อ๋อคือผู้หญิงเดินไปหาผู้ชาย
ที่ที่โต๊ะทำงานถูกไหมแล้วมีมีตบไหล่กันอะไรกันใช่ไหม
แล้วตอนที่มาล้มกับป้านี่เขาเขารู้สึกตัวไหมผู้ชายอะ
ก็เขายืนขึ้นเขาก็ล้มลงเฉยแค่นั้น ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับสำหรับฝ่ายหญิงนะครับ
ก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฮะ เพราะว่าพกมีดมาด้วยอะนะ ค่ะ
จะมาเคลียร์กันนะครับเดี๋ยวก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
ดำเนินคดีกันต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ